เหตุการณ์นะคะสำหรับกรณีที่ไปเจอชิ้นส่วนมนุษย์

แล้วก็ที่เล็บเนี่ยมีการทาสีแดงไว้
คือตอนนี้ยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าศพนี้เป็นใคร
คือก่อนหน้านี้มีกระแสออกมาว่าจะเป็นบุคคลศูนย์หายที่ญาติไปแจ้งความเอาไว้ที่ชื่อนางจำปาหรือเปล่า

ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ยืนยันในเรื่องนั้นนะคะ
โดยศพถูกพบวันที่ยี่สิบหกเมษายนที่ผ่านมาค่ะ
ชาวบ้านเขาไปแจ้งตำรวจว่าเจอชิ้นส่วนมนุษย์
ถูกยัดอยู่ในถุงพลาสติกขนาดใหญ่สองใบที่คลองโคกมะยมในตำบลคานหามอำเภออุทัยนะคะ
ตำรวจก็เร่งสืบสวนแล้วก็ส่งชิ้นส่วนไปตรวจสอบหาอัตลักษณ์บุคคล
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็พูดกันว่าเอ๊ะ
ร่างของนางจำปาหอมชวนวัยสี่สิบห้าปีชาวจังหวัดสะแก้วหรือเปล่า
เพราะว่านางจำปาเนี่ยขาดการติดต่อกับญาติไปนานแล้ว
พลตำรวจตรีโชคชัยงามวงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็เดินทางมาประชุมเพื่อติดตามความคืบหน้าในคดีนี้

ถึงจะสามารถเข้าสู่กระบวนการสืบสวน

ส่วนที่บอกว่าชิ้นส่วนมนุษย์ที่พบเนี่ย

ตำรวจบอกว่ายังไม่ขอยืนยันนะ
แต่ว่าให้ลูกชายของผู้สูญหายเนี่ย

ถ้าตรงกันก็จะได้สามารถยืนยันได้นะคะ

ช่วงบ่ายที่ผ่านมาชุดสืบสวนภูทร

เชิญตัวสามีใหม่ของนางจำปา

หาความเชื่อมโยงค่ะว่าชิ้นส่วนมนุษย์ต่าง
ถูกชำแหละแล้วก็แยกชิ้นในห้องพักเนี่ย

จังหวัดพระนครศรีอยุธยายอมรับบอกว่า
คือตอนนี้คดีนี้มันยังไม่มีอะไรชัดเจนเลย

แต่ถ้ายืนยันได้แล้วแล้วก็

แต่ตอนนี้ก็ทำได้เพียงแค่ว่าให้สัญญาแหละ
จะคลี่คลายคดีนี้ให้เร็วที่สุดค่ะ